ถึงเรื่องของกัญชาต่างประเทศ
เขารับรองบอกว่าสามารถเป็นยารักษาโรคได้
แต่ว่าต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม
แต่ทีนี้ในประเทศไทยยังไม่รับรองนะคะว่า
ยังไม่มีผลวิจัยออกมารับรองว่า

แต่ว่าบางคนมีการปลูกไว้

โดยอ้างว่าจะเอามาทานเอง
แก้อาการเบาหวานแล้วก็โรคความดันค่ะ

นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายสุวรรณจำปีโชธ
สมหวังคำพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีและนายสมรแสงอ่อนอายุห้าสิบเจ็ดปี
ทั้งหมดนะคะอยู่ที่หมู่สิบบ้านหนองแวงตำบลหนองแวง
อำเภอบ้านผืออุดรธานีได้ก่อเหตุลักลอบปลูกต้นกัญชา
ปลูกแซมไว้ตามไร่อ้อยของตัวเองและกระท่อมปลายนาคนละหนึ่งต้น
สอบสวนทั้งหมดรับสารภาพบอกว่ามีอาชีพทำไร่ทำนา
ลักลอบปลูกต้นกัญชาจริงประมาณห้าเดือนใส่ปุ๋ยคอกมันรดน้ำ
บอกว่าไม่ได้ปลูกไว้เสพหรือว่าขายนะคะแต่ว่าปลูกไว้รับประทานเป็นยาแก้โรคเบาหวาน
เพราะว่าทั้งสามคนเป็นเบาหวานแล้วก็เป็นความดันด้วย
มีชาวบ้านบอกว่าให้ต้มน้ำใบกัญชาดื่มวันละหนึ่งแก้ว
แล้วเบาหวานจะลดลงเมื่อทำตามค่ะบอกว่าอาการเบาหวานดีขึ้น
สามคนนี้เขาบอกนะบอกว่าอาการเบาหวานดีขึ้น
บางครั้งก็เอาไปทำอาหารบ้างต้มใส่ไก่บ้างนะคะ
แต่ว่าตำรวจมาจับกลุ่มได้ก่อนค่ะ แม้ว่าจะอ้างเพื่อการรักษาโรคนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าต้องทำตามกฎหมายโดยแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคนเลยค่ะ
ผลิตปลูกยาเสพติดประเภทที่ห้ากัญชาและควบคุมตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายยังไม่มีผลวิจัยรองรับในเรื่องนี้นะคะ